คุณผู้ชมครับพาไปที่จังหวัดเลยอันนี้เป็นเรื่องของความแค้น
แต่ไม่น่าเชื่อนะเขาอ้างว่าแค้นมายี่สิบปีอะค่ะ
หลานชายแค้นลุงที่เป็นตำรวจเพราะว่าเมื่อยี่สิบปีก่อน
มาเจอลุงทำร้ายลุงจนเสียชีวิตเลยค่ะ

ผู้ชายคนนี้เป็นหลานนะคะ
ทำร้ายลุงที่เป็นตำรวจ
ร้อยตำรวจรีสำรานบุญตาสุทธิอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
เป็นอดีตตำรวจมือปราบสพวังสะพุงที่เกษียณไปแล้ว

นำตัวส่งโรงพยาบาลและสุดท้ายคือเสียชีวิต

บ้านน้ำอ้อมตำบลวังสะพุงอำเภอเมืองเลยนะคะ
นี่คือภาพของผู้เสียชีวิตค่ะ
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านที่เกิดเหตุ
พื้นปูนหน้าบ้านยังมีรอยเลือดอยู่เลยนะคะ
ลุงจรูนอายุหกสิบหกปี
เป็นปู่ของผู้ก่อเหตุ
เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุที่บ้าน

กลุ่มของร้อยตำรวจรีสำราน
นั่งอยู่กับญาติญาติรุ่นราวคราวเดียวกัน
ก็คือเป็นผู้ที่อายุเยอะกันแล้วอะ
ผู้ก่อเหตุนั่งเยื้องออกไป
ตอนเกิดเหตุลุงจรูนบอกว่า

แต่ได้ยินเสียงว่ามีเรื่องกันเลยไปดู

เหมือนกับลากร้อยตำรวจรีสำราน

จนบาดเจ็บเพราะว่าหินเนี่ยบาดเลือดไหลเต็มตัวเลย

ผู้ใหญ่เนี่ยมาล้อมวงคุยกัน

มากระชากเสื้อแล้วก็มาทำร้ายร้อยตำรวจรีสำรานเลย

ไม่พอใจเรื่องที่ผ่านมา ยี่สิบ ปีแล้ว
เก็บความแค้นเอาไว้แล้วบังเอิญมาเจอ
บวกกับความเมาก็ก่อเหตุแบบนี้ค่ะ ได้ยินว่านามสกุลพูดเรื่องนามสกุลกัน ว่าเราเป็นเครือญาติกันนะ พูดกับไม่ใช่พูดกับคนนั้นนะพูดกับตาที่นั่งอยู่ในห้าหกคน เราเป็นเครือญาติกันบุญตาสุทธิเหมือนกัน คนผู้ก่อเหตุก็ได้ยินว่าบุญตาสุทธิเอ้ยนามสกุลเราก็ ครับ ครับ
มาเฉย มา ผู้กองก็นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ออกมาแล้วก็เขาพูดเขาก็ลุกขึ้นก็ดึงเขาเสื้อเฉยเนี่ยไม่ได้พูดอะไร ก็ ก็มาเจอผู้กอง

นายวรุษเกรดทองอายุสามสิบสี่ปี

มอบตัวกับรองสารวัตรสพวังสะพุง

ทำร้ายร่างกายลุงจนเสียชีวิตจริง
แต่เขาอ้างว่าไม่ได้มีเจตนา
ที่จะถึงขั้นให้ลุงเสียชีวิต

ดื่มเหล้าจนเมาคุมสติไม่ได้

จำไม่ได้ว่าทั้งต่อยทั้งกระทืบอะไรเนี่ยไปกี่ครั้ง

มันไม่ได้เกี่ยวกับความแค้นอะไรหรอกนะ
มันผ่านมายี่สิบกว่าปีแล้ว ไม่มีอะไรครับก็แค่เมาไม่ได้สติเฉยๆครับ แล้ววันนั้นทำอะไรลงไปบ้างครับ
จำได้ไหมครับ ก็ฉุดกระชากลากดึงกันเฉยๆครับ แล้วมีใช้
อาวุธไม้หรือว่า ใช้แต่มือกับเท้าใช่ไหมครับ ทำไปกี่ครั้งครับพี่ ไม่มีครับ ครับ

ไปโทษเรื่องของความเมาอะค่ะ

อีกยี่สิบปีมันไม่ใช่เรื่องนั้น

ไปที่งานศพของผู้เสียชีวิตนะคะ
ญาติก็มาร่วมงานบรรยากาศเศร้าค่ะ

ของผู้เสียชีวิตเขาเล่าว่าก่อนเกิดเหตุตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยลุกขึ้นไปเอาเงินใส่ขันทำบุญ แล้วก็เหมือนกับเจอกับ แม่ของผู้ก่อเหตุ ผู้เสียชีวิตก็เดินกลับไปที่วงแล้วก็บอกว่าไม่อยากคุยกับแม่ของผู้ก่อเหตุละจู่ๆผู้ก่อเหตุเดินไปด้านหลัง ก็ยังถามเลยว่ามายืนค้ำหัวผู้ใหญ่กันทำไม ผู้ก่อเหตุพูดกับผู้เสียชีวิตว่ามึงจับกูทำไมนี่ไงประโยคนี้ มึงจับกูทำไม เหมือนกับเป็นความ

นายสมคิตบอกว่าเอาจริงนะ
มันจะแค้นฝังใจอะไรขนาดนั้น

บอกกับตำรวจบอกกับนักข่าวว่าไม่เกี่ยวกับความแค้น
แต่ตอนก่อเหตุพูดประโยคนี้จริงนะ
ว่ามึงจับกูทำไม
ลองฟังเสียงนายสมคิดดูค่ะ มันพูดว่าไอ้ตอนนั้นมึงจับกูทำไมอย่างเงี้ย ตอนที่มันยังไม่ได้ พูดคำที่สองนะ

ภรรยาของผู้เสียชีวิตก็นำเสื้อของสามี
ที่ใส่ในวันเกิดเหตุมาให้ดูค่ะ
คุณผู้ชมคะสภาพของเสื้อคือ
ขาดแบบอื้อหือ คือ

เนี่ยขาดแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ

ตัวภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่า
เอาจริงนะเพิ่งรู้ว่าผู้ก่อเหตุ
แค้นฝังใจสามีเธอ
เรื่องที่มันผ่านมายี่สิบปีแล้ว
คือตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยคิดว่าสามีเธอ
ลำเอียงรักหลานไม่เท่ากันเลยฝังใจ
พอมาเจอกันงานบุญแล้วก็เมาด้วยเลย

ทำไมต้องอันตีล่ะ

เขาว่าเขามีเรื่องกันตั้งแต่ตอนเป็นนุ่ม
เด็กเขาทะเลาะวิวาดกันอยู่ข้างทาง

ใส่ใจว่าตำรวจร้านนี้เป็นคนไปแย่งเขาออกจากกัน

ทำไมต้องรักแต่อีกฝ่าย

ทีมข่าวของเราก็พยายามโทรศัพท์ไปคุยกับภรรยาของผู้ก่อเหตุนะคะ
เขาก็ยืนยันว่าหลังเกิดเหตุติดต่อไปขอรับผิดชอบและแสดงความเสียใจกับญาติของผู้เสียชีวิตแล้ว
แต่ญาติของผู้เสียชีวิตไม่ยอมให้ไปร่วมงานศพก็เลยไม่ไป
กลัวว่าถ้าไปแล้วไม่บอกไม่กล่าวอาจจะถูกรุมทำร้ายได้
ส่วนผู้ก่อเหตุ ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายนะคะ
เบื้องต้นได้ประกันตัวด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะได้ประกันตัวในชั้นศาลนะ
หลักทรัพย์ในการประกันตัวคือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แล้วก็ย้ายไปอยู่ในพื้นที่ในอำเภอภูหลวงที่จังหวัดเลย